เรื่องของทิศกาโตะผมก็จะเรียกพระ
ทิศกาโตะกับนางสาวตอง
ทุกอย่างเป็นอย่างที่หลายคนคาดการณ์นะครับ

วันนี้นะครับนางสาวตองกับหมอปลา
ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่ลึกที่ซึ้งนะครับ

ไบโพล่าเนี่ยกุ กุเรื่องขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีคนกลางบอกว่าพร้อมจะจ่ายเงิน
เพื่อให้จบเรื่องด้วยในตอนนั้น
นางสาวตองครับออกมาแฉสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับอดีตพระกาโตะหรือว่าตอนนี้เป็นอะไรนะ

ถึงจุดเริ่มต้นตั้งแต่รู้จักทิศกาโตะกันละกันจากอินสตาแกรม
หลังจากพบแล้วก็ติดตามอินสตราแกรมนะฮะ
ชื่นชอบคำคมธรรมะ เข้าไปดูโปรไฟล์
อยู่บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันนครศรีธรรมราชครับ
ก็เลยทักไปคุยในไอจีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนู่นนะฮะ
จะนัดไปทำบุญ ไปวัดครั้งแรก สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ
ต้นต้นปีฮะไปทำบุญกับแม่ถวายเพล
เนื่องจากเป็นวัดใกล้บ้านซะด้วยแล้วก็บอกว่า
เธอน่ะป่วยเป็นไบโพล่าเป็นซึมเศร้านะครับ
พอฟังพระกาโตะตอนนั้นนะนะพระกาโตะเทศแล้วโอ้โหรู้สึกดีนะครับ
ส่วนสาเหตุที่นำไปสู่การมีความสัมพันธ์กันในรถนะฮะ
เกิดจาก พระกาโตะในตอนนั้นบอกปวดเมื่อยจังเลยปวดเอวนั่งเทศนานอยากจะให้คนมานวด
เธอก็เลยถามว่าหากหมอนวดเป็นผู้หญิงจะบาปไหมเธอเธอเธอเล่านะ
เธออ้างบอกว่าตอนนั้น อดีตพระกาโตะบอกว่าไม่บาปหรอกเพราะเป็นเจตนาช่วยพระให้หายปวดเมื่อย
จากนั้นก็นัดกันประมาณสี่ทุ่มเธอขับรถไปรับนะฮะแล้วก็ไปปิดไฟหน้ารถ
รับเสร็จสับปั๊บไปถึงสรรเขื่อนนะครับเธอก็เริ่มนวดให้นะฮะ
แต่ก่อนนวดเธอบอกเธอยกมือไหว้ด้วยนะยกมือไหว้ขอโทษแล้วถามว่าจับเนื้อต้องตัวจะบาปไหมอะ
นะฮะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเรามีเจตนาดีคุยกันได้สองชั่วโมงครับ
บรรยากาศมันเป็นยังไงครับคุณตองฮะ
ก็บอกเออมามาเดี๋ยวตองนวดให้งั้นตองย้ายไปนั่งเบาะหลังนะ
ตองก็บอกว่าขอโทษนะคะตองก็ยกมือไหว้ขอโทษนะคะตองจับเนี่ยตองบาปไหมตองผิดไหม ใช่ ที่เราถามมาก่อน

ครั้งคนจะถามเขาก่อนเขาบอกไม่เป็นไรเจตนาดีนี่คือมานวด
พอตองนวดเนี่ยเขาบอกเฮ้ยรู้ได้ไงเฮ้ยรู้เส้นได้ไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นการคุยสนทนากันธรรมดา ก็ขออนุญาตตอน
ที่นวดตอนนั้นเราเริ่มรู้หรือยังว่ามันจะต้องมีเรื่องอย่างว่า

สาบานไม่รู้มันไม่มันไม่
ต้องไม่ถึงขั้นนั้นแน่นอน นวดแล้วก็เป็นการ

สวยดารา

มาใกล้ๆแล้วก็ประมาณว่าก็ก็จูบอะนะ พอจูบแล้วเรายอมเหรอ มันก็ มันก็เป็นไปเป็นไปตามธรรมชาติอะ อ๋อเราก็ยอมอะแล้วเราไม่ถามว่ามาจูบตองแล้วมันบาปไหมอะ
หลังจากนั้นก็ยังคุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
จนอีกฝ่ายเนี่ยนะหมายถึงอดีตพระกาโตะเนี่ย

ขณะเดียวกันอาการป่วยของเธอนะฮะ

อะไรผิดอะไรถูกจะทำยังไงต่อไปดี
แต่ถึงตอนนี้เธอบอกว่าเธอขอยอมรับผิดครับ
แล้ว รู้สึก สอง ระยะห่างกันไหม

แรกหลังจากนั้นเขามีการสนทนากันกันเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิม สนทนากันมากกว่าเดิมก็มีการเรียกมุงเรียกเมียอะไร ขึ้น มา แล้ว เราไม่รู้สึกบาปเหรอ รู้สึก รู้สึกรู้สึกตลอดแต่ก็คือแบบว่า แล้ว แล้วโรคที่เราเป็นอยู่มันดีขึ้นไหม มันแย่ลง เพราะ
ว่าพอหมอปลาถามว่าตกลงป่วยไหม

ว่าที่ต้องทำแบบนั้นเพราะเครียด
กดดันจากการที่มีพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง
ติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางจบปัญหาให้
ระหว่างเธอกับอดีตพระกาโตะเนี่ย
โดยพระผู้ใหญ่รูปนั้นแนะนำว่า
ให้สัมภาษณ์นักข่าวไปแบบนี้เรื่องมันจะได้จบ
แล้วส่วนพ่อเลี้ยงของอดีตพระกาโตะ
ก็เคยติดต่อมาเช่นกัน
บอกเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปสามแสนแล้วจบนะ
แสนจบนะนะฮะเรื่องราวเริ่มต้น
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
คือเรื่องของเงินสามแสนเนี่ยนะคะมันก็มีการยื่นข้อเสนอให้กับนางสาวตอง

แต่สามแสนจำนวนเดียวกันเนี่ยมันมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ก็คือมีการเสนอให้กับสื่อ

อันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มันเกิดขึ้นมานะคะ
แล้วก็ล่าสุด นายยุทธนาแต่งวง
นายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช

ว่าใครนะให้ให้วิธีสังเกตง่ายก็คือว่าให้ไปดูค่ะ

เพราะพวกเราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย
ต้องระวัดระวังข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นต้องระวังทุกอย่าง
เรื่องพระไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีหลักฐาน
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเตะหมูเข้าปากหมาจริง
จะรับจริงหรือไม่ยังไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือผลสืบเนื่องจากประเด็นข่าวที่มีขึ้นมาว่า
มีการให้เงินสามแสนกับสื่อเพื่อที่จะปิดข่าวนี้นะคะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะวันนี้เนี่ยอดีตพระกาโตะ ก็ออกมายอมรับเช่นเดียวกันค่ะ
บอกว่าไปเขื่อนกับฝ่ายหญิงตอนสี่ทุ่มและมีความสัมพันธ์กันจริง
โดยอ้างว่าเป็นเพราะฝ่ายหญิงยั่วยวน
ก็เลยพลาดและเผลอใจไปเพราะอายุยังน้อย
แต่หลังจากนั้นก็โดนขู่เอาเงินให้โอนให้ตลอดซึ่งเป็นเงินส่วนตัว
จนตอนนี้ศึกแล้วมีเงินติดตัว สี่พัน บาทเท่านั้น
บอกด้วยนะคะว่าฝ่ายหญิงมาขอเงินบ่อยถ้ามีปัญหาก็จะอ้างหมอปลาตลอด
แต่ว่าเป็นเพราะว่าทิศกาโตะบอกว่าไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพอีก
รวมถึงความสัมพันธ์ก็คือคนคบกันคุยกันจนถึงสามีภรรยาแล้วค่ะ
ขณะที่อดีตพระกาโตะยืนยันบอกไม่ได้เอาเงินที่ญาติโยมมาทำบุญวัด
ไปมอบให้นะเงินตรงนั้นเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินวัด นะคะ
ส่วนเงินสามแสนที่ให้เขาไปเพราะว่ามีคลิปเสียงและฝ่ายหญิงโทรมาบอกว่า
ต้องรักษาตัวหนักมากเขาเสนอมาว่า สามถึงห้า แสนบาท
ก็เลยบอกไปว่าสามแสนแล้วกันพอให้สามแสนแล้วไม่จบ
ตอนนี้ก็แล้วแต่สังคมจะตัดสินเลยว่าปาราชิกหรือไม่
เพราะว่าพลาดจริงเผลอใจจริงก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ขาดสติ
ซึ่งก็พลาดกับศรีกาคนนี้แค่คนเดียว
ส่วนพระย้อยนั้นไม่ได้รู้จักหรือสนิทมาก่อน
แต่เคยได้ข่าวมาว่าพระจะเล่นงานตนเองพอรู้ข่าวก็เลยเฉย
โดยพระย้อยยืนยันว่าไม่เคยคิดอิจฉาพระกาโตะเลย
ยืนยันว่าคงไม่กลับไปคบกับฝ่ายหญิงแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการขอโทษสังคม
ขอโทษพระผู้ใหญ่ขอรับผิดเพียงผู้เดียว
ขณะที่ฝ่ายหญิงก็ขอโทษสังคม

พี่กาโตะขวดสีฟ้าฝาสีเหลือง

เนี่ยค่ะขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ด้วยการขาดความยับยั้งชั่งใจและความคึกขนองของผม
วันนี้ผมต้องขอยุติการเป็นพระนักเทศ
ผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่หลังจากนี้ผมจะหาคอนเทนต์เรื่องราวดีเรื่องตลก
ที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกท่านที่ติดตามผม

ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รักผมนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กหลวงพี่กาโตะนะคะ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ถือว่ายังมีการกล่าวพาดพิง
จากอดีตพระกาโตะถึงนางสาวตอง
นางสาวตองเขาบอกว่าเขาผิด
ก็บอกแล้วว่ายอมรับผิดนะที่ทำให้ทุกฝ่ายเดือดร้อน
เพราะความไม่ตั้งใจและอารมณ์ชั่ววูบของเธอ
ล่าสุดนะฮะเธอยอมรับอีกครั้งว่าตกใจนะ
ยืนยันว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่ดี

เธอไม่ได้ยั่วยุอย่างที่ถูกกล่าวหาครับ

ส่วนกรณีเงินสามแสนบาทที่ได้มาจากอดีตพระกาโตะน่ะ
นางสาวตองบอกว่ามีคนกลางบอกว่าเป็นพ่อบุญธรรมของอดีตพระเนี่ยเอามาให้
เพื่อเอาเงินจำนวนนี้ไปรักษาตัวซะเป็นการให้ด้วยความเสน่หาครับ
แล้วก็จะไม่คืนเงินก้อนนี้แต่เดี๋ยวจะเอาไปทำบุญนะ
ขอยืนยันด้วยการออกมาแฉเรื่องทั้งหมดไม่ใช่ต้องการแบล็คเมล
ไม่ต้องการจะได้เงินแต่ต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้อง
รวมถึงการที่อดีตพระกาโตะไปบอกในรายการของพี่หนุ่ม
รายการโหนกระแสบอกว่าแค้นอะ แค้นเธอรู้สึกยังไงเธอบอกโล่ง
ตอนนี้โล่งมากกว่าที่ได้ทำความดีด้วยความตั้งใจที่รอคอยมาตลอด
อาจจะรู้สึกอึ้งไปบ้างนะฮะที่อีกฝ่ายบอกมาว่า
ไอ้สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ความรัก
เพราะตอนเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีการบอกรักบอกคิดถึงกันเสมอ
ถึงขั้นที่เรียกตนว่าเมียนะเมื่อกี้นะฮะที่อ่านไปแล้วนะครับ
ลองฟังนางสาวตองอีกสักที
มันเหมือนคนคนคุยกันได้ทุกเรื่องอะ
เราลำบากตรงนี้เราอย่างนี้เราปรึกษาคนนี้
เขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่าช่วยแบบนี้อะไรแบบนี้
แค่นั้นนะคะมันเป็นการคุยของคนสองคนเท่านั้นที่รู้
ซึ่งเขาจะเอาไปพูดก็ได้ว่านี่ต้องไปขอต้องไปแบ็คเมย์ต้องไปอะไร

ไม่ค่ะไม่ต้องขอทำสิ่งที่ถูกต้องย้ำคำเดิมค่ะ

ยอมรับยอมน้อมรับทุกคำคำทุกข้อข้อหาทุกทุกอย่างที่เขา ทุกอย่างที่ที่ได้อ่านนะคะ

ก็เอาเป็นว่าวันนี้ตองได้ทำความถูกต้องให้แล้ว
แล้วก็ทำให้คือทุกอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยทุกๆคนน่ะก็จะได้รู้ว่า พระ เอ่อก็มีแบบนี้

อ้าวแล้วคุณไปรู้จักกับพระย้อยยังไงล่ะ
เธอบอกว่า ตอนนั้นเธอรู้สึกอ่อนแอกับเรื่องของอดีตพระกาโตะ
ก็เลยมีการพูดคุยผ่านเฟซบุ๊คกับพระย้อย
เพื่อจะมีพระเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ตอนเกิดเรื่องครั้งแรกกับอดีตพระกาโตะก็อันนั้นก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ
รับด้วยว่ามีการปรึกษากันตลอดนะครับ
แล้วที่คุยกันตีสามตีสี่เนี่ยเนื่องจากพระย้อยจะโทรมาช่วงนั้น
ช่วงเวลานั้นแต่ก็ยอมรับว่าช่วงปลายปีสองพันห้าร้อย
เธอกินยารักษาโรคซึมเศร้าเธอบอกเธอเป็นมาสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
แล้วก็เพิ่งว่ามาเป็นบายโพล่าตกลงเป็นหรือไม่เป็น
ผมก็งงนะฮะกับการให้ข้อมูลของคุณมากเลยเหมือนกันนะ
เนี่ยครับเลยบอกเลยมีผลข้างเคียง
ทำให้ เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น
พระย้อยบ้างพระย้อยยืนยันออกมาเปิดโปรงเรื่องนี้
เพราะว่าต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา
และการที่อดีตพระกาโตะยอมลาศิกขาถือว่า

ไม่ได้มีการจีบศรีกาคนนี้ด้วยนะ
และชี้แจงด้วยว่าไม่เคยรู้จัก
หรือไม่เคยโกรธเครื่องกับพระกาโตะมาก่อน
ส่วนกรณีที่อีกฝ่ายนะอ้างว่า

มีเรื่องศรีกาเรื่องอะไรด้วยพระย้อยว่ายังไงครับท่าน
ไม่รู้จักและไม่กล้ากดเคืองใดครับ
แค่ออกมาปกป้องศาสนาแค่กับพระรูปเดียวให้ลาสิกขาครับ
ความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของสื่อมวลชนของนครศรีธรรมราชโยม

ก็ปรากฏว่ายังมีคนดีที่อาจารย์เป็นนักข่าว
ยังช่วยคนถูกต้องที่ยืนอยู่
พระสู้อยู่เดียวดายม

ต้องลงหลักความจริงถ้าลงความจริง

อย่าพูดแต่น้ำลายให้เอาหลักฐานมานะครับ

อาจารย์จะมากระจายกระจ่างให้กระจ่าง

ยืนยันใช่ไหมครับว่าหลวงพี่ย้อยเองไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด

นี่แหละค่ะเรื่องราวที่เกิดจากพระนอกรีด
แล้วก็ทำให้พุทธศาสนิกชนไม่สบายใจ
มันเกิดขึ้นถี่บ่อยแบบนี้นะคะ
วันนี้หมอปลาก็เลยไปพบกับพระพยอมกัลยาโนค่ะ
หมอปลาเนี่ยไปถึงวัดสวนแก้วเลยนะคะ
บอกว่าขอให้ท่านช่วยมาจัดการพระนอกรีดหน่อย
ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนานะคะ

ไปกราบนามัศกาลพระพยอมกรยาโน
เพื่อปรึกษาและขอคำแนะนำเรื่องอดีตพระกาโตะ
หลังจากที่ลาศิกขาบทไปแล้ว
พระพยอมท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า
กรณีกาโตะเนี่ยหากเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงมันเหมือนกับตานยอดด้วนนะคะ
คือไม่สามารถจะกลับมาบวชได้อีกแล้ว

อีกประเด็นนึงที่น่าสนใจก็คือว่าที่มีพระผู้ใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้างว่าเป็นตัวกลางให้กับนางสาวตองกับกาโตะ
จบเรื่องนี้ต่อกันแล้วให้นางเสาตองบอกกับสื่อว่าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย
พระพยอมท่านมองว่าเป็นการกระทำของพระผู้ใหญ่ลักษณะแบบนี้เป็นการ
แนะแนวทางที่ผิดธรรมวินัยเป็นพระผู้ใหญ่ไม่ได้
ควรมีหลักธรรมสัจจะและไม่ควรโกหก
หมอปลาก็บอกว่าอยากให้พระพยอมเลิกเป็นนักพระนักพัฒนา
มาจับพระดีกว่าเพราะไม่มีพระที่จะกล้ามาจับพระดัง

แต่พระพยอมท่านบอกว่าท่านทำแบบนี้มานานแล้ว
แต่พอทำแล้วโยมที่วัดก็ร้องไห้กลัวว่าท่านจะเกิดอันตราย
ท่านก็แนะนำหมอปลาบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องมีสตาฟนะ
แล้วขออย่าทำในลักษณะก้าวร้าวค่ะ
รถมายิงปืนรอบวัด จะรถสิบล้อชนอาตมาที่พิษณุโลก
ไปเทศที่นั่นเพราะเอิญสันติบาลก็รู้ทัน
ล็อกอัตมาไปไว้เซฟเมาส์ที่ พุทธสถาน
เราอาจขอโอกาสผมปกป้องพระศาสนา
อะไรทำนองเนี้ยให้คนที่มันเห็นต่าง
ได้เห็นใจเราว่าเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์
ไอ้ตนุบำรุงใส่บาตรทอดกฐินพระป่ามันเยอะ
แต่แบบนี้ปกป้องคุ้มครองเนี่ยมันน้อย
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องทำกันเป็นทีมเป็นสตาฟ
เพื่อพวกนั้นจะไม่กำเริบเสิบสาน